พูดถึงคุณลุงทงชัยที่ตาบอดแล้วเนี่ยเราก็นึกถึงเรื่องราวของป้านิตไง

ต้องแล้วก็มีการนำเสนอรายการผ่านไปแล้วเมื่อวันอาทิตย์นี้นะคะ

แล้วก็พูดถึงเยอะมากบอกอยากดูอยากดู

ใช่เราก็เอาลิงก์เนี่ยไปโพสต์ไว้ในแฟนเพจตลอดข่าวแล้วนะ

ใครยังไม่ได้ดูเรื่องราวของป้านิตเนี่ยก็สามารถไปดูเพิ่มเติมได้ไปกดดูในแฟนเพจตลอดข่าวได้
แต่ใครที่ดูรายการเราอยู่ตอนนี้เนี่ยเราก็นำเรื่องราวของป้านิตเนี่ยมาให้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง
เป็นเรื่องราวของป้านิตหญิงเหล็กตาบอดที่สู้ชีวิตนะคะ
คุณป้าเนี่ยอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วนะคะ
แต่คุณป้าบอกว่าจะไม่ยอมอยู่เฉยจะไม่ยอมอยู่นิ่ง
จะต้องออกมาทำงานเพราะชีวิตยังมีคุณค่า
ถ้าไม่ทำอะไรก็เบื่อก็รู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่มีคุณค่าที่จะเกิดมา
เพราะฉะนั้นผมว่าไปติดตามเลยเพราะว่าน้องใบตองเขาไปทำสกรูปตัวนี้มา

น่าติดตามมากไปติดตามกันได้เลยครับ
เรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจของป้านิตวัยเจ็ดสิบเอ็ดปี
ซึ่งสายตาทั้งสองข้างมองไม่เห็นตั้งแต่เกิด
อาศัยอยู่ตัวคนเดียวในห้องเช่าเล็กแถวห้างพาต้าปิ่นเกล้า

เอาขนมปังหกสิบปอนด์ส่งป้านิตด้วยนะ
เอาไส้รวมมิตรมาเยอะหน่อย
แม้ชีวิตของป้าอาจจะไม่สมบูรณ์
แต่ป้าก็ไม่เคยยอมแพ้ในโชคชะตา
นิดทำงานเลี้ยงชีพด้วยการรับขนมปังจากร้านขนมปังพรชัย
เจ้าเก่าแก่ย่านบางลำพูมาขายอยู่ริมกำแพงข้างวัดบวรนิเวศค่ะ
ทุกเช้าป้านิตจะออกจากบ้านประมาณหกโมงเช้า
แล้วขึ้นรถเมล์จากห้างพาต้าปิ่นเกล้ามาลงที่วัดบวรนิเวศวิหารแถวบางลำพู
แผงขายขนมปังของป้านิตเป็นโต๊ะเล็กกับร่มหนึ่งคันที่จ้างคนมาตั้งให้
พอได้เวลาสักแปดโมงเช้าคนงานร้านขนมปังพรชัยก็จะเข็นรถมาส่งขนมปัง
ป้านิตก็จะค่อยจัดเรียงขนมปังและนั่งขายไปจนกว่าของจะหมดเลยล่ะค่ะ
เขารับขนมมานานแล้วฮะพี่ก็ขายเขาตั้งแต่สมัยเริ่มแรกปอนละยี่สิบยี่สิบห้าสามสิบสามห้าสี่สิบสี่ห้าจนปัจจุบันเนี่ยสี่ห้า
อย่างคุณป้านิดเนี่ยเราต้องสนับสนุนเพราะอะไร เขาไม่ให้เอาตัวเขาเองมาเป็นภาระคนอื่น คน

ป้านิดค่ะสวัสดีค่ะ

ป้านิตขายตั้งแต่กี่โมงแล้วเนี่ย
ขายตั้งแต่แปดโมงครึ่ง

ขนมปังของที่ร้านมีให้เลือกหลากหลายรสชาติเลยค่ะ
อันนี้ไส้รวมมิตรค่ะ ที่ทุกคนเขาจะชอบทานมาถึงก็จะหาแต่รวมมิตรกันก่อน
ขายมาแบบนี้กี่ปีแล้วคะป้านิต

ไม่มี เออไม่มีประโยชน์อะไรทำอะไรไม่ได้
ทำเพื่อหาเลี้ยงตัวเราเอง
ไม่ใช่ว่าจะต้องให้คนอื่นเขาจะช่วยเราตลอด
เวลามันเป็นไปไม่ได้
นิดขายขนมปังมาเกือบสิบปี
สู้แดดทนฝนไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา
แดดจะร้อนคุณป้าก็ยังคงขายด้วยหน้าตาที่ยิ้มแย้ม

เป็นรอยยิ้มที่ออกมาจากหัวใจของแม่ค้าสู้ชีวิตคนนี้ค่ะ
เห็นแกพยายามที่จะขายพยายามทำมาหากิน

เป็นแรงบันดาลใจสำหรับหนูมาก
คนอื่นในสังคมก็อาจจะรู้สึกแบบเดียวกัน
ในวันที่รู้สึกว่าท้อมาก
หมูหย่องลูกเกดอันนี้ป้านิดเงินอยู่นี่เงินอยู่นี่

มีกำไรจากการขายขนมปังแค่ชิ้นละ ห้า บาท
อย่างวันนี้รับขนมปังมาสิบห้ากล่องหกสิบชิ้น
ถ้าวันนี้ขายขนมปังได้หมด
ก็จะได้กำไรเพียงสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ

บาท อุ้ยป้านิดทอนตังเก่งจัง ขอบคุณค่ะ
อาจจะไม่มากสำหรับบางคนนะคะ
แต่สำหรับป้านิตแล้วถือว่าพอเลี้ยงชีพได้ค่ะ

เคยท้อแท้ไหมกับที่เราทำอยู่

บางทีเราจะขายไม่ได้

แล้วมันก็เลยทำให้ท้อเพราะมีอยู่ครั้งหนึ่งอะ
มันจะเหลือเยอะ

แล้วเราจะเอาที่ไหนซื้อวันต่อไป
คิดแล้วบอกไม่ขายดีกว่า ไม่เอา

ถ้าเราไม่ขายแล้วเราจะไปทำ ทำอะไรดี
เรามาคิดแล้วบางทีคนอื่นก็อาจจะลำบากยิ่งกว่าเราก็ได้
ไม่ต้องไปท้อ อืม

ป้านิตยังเล่าให้ฟังด้วยว่า
เคยมีคนมาชวนป้านิตไปทำอาชีพขอทาน
รู้ไหมคะว่าคำตอบของป้านิตคืออะไร
เราคิดว่าทำแบบนี้ดีกว่าที่เราจะต้องไปนั่ง
เอาความทุกข์ของเราไปใส่คนอื่น
เราทำทางที่สุจริตของเราดีกว่า
คนเรามันก็ต้องคิดพึ่งตัวเอง
จะไปหวังให้เขามาช่วยเราตลอด

ขับไปส่งผู้โดยสารกี่ครั้งก็เจอป้าแกนั่งอยู่ตลอด
คนเขามองไม่เห็นอะไรพิการเขายังสู้ชีวิต

เอาป้ายจากร่มออกให้หน่อยได้ป่ะคะ
ปิดแล้วนะป้านิดนะระวังมือนะ

คุณผู้ชมคะวันนี้ใบตองตามติดชีวิตของป้านิดไปช่วยขายของไปช่วยเก็บของ
ลงสะพานแล้วเราก็จะขึ้นลงพาต้าได้
ก็คือสังเกตสะพานก็คือจะถึงพาต้า
โอ้โหแล้วก็ตามมานั่งรถเมย์ตามมาจนถึงห้องพักของป้านิดเนี่ยค่ะ
รู้สึกว่าประทับใจมากแล้วก็ได้เห็นอีกแง่มุมหนึ่งทางความคิดของคนที่เขาประกอบอาชีพที่มันสุจริต
เดินทุกวันก็เหมือนออกกำลังกาย
ออกกำลังกายไปด้วย ถึงแม้ว่าตัวเขาอาจจะไม่ได้มีความพร้อม มีความบกพร่องทางสายตาอย่างป้านิดอย่างเงี้ยค่ะ
โหขึ้นไวมาก ขึ้นบันไดไวมาก
หัวใจเขาไม่ได้บกพร่องตามไปด้วยเลยเพราะว่าป้านิด มีพลังมีความคิดแล้วก็การมองโลกในแง่ดีมาก

คนที่มีความพร้อมในทุกด้านอย่างเราอย่างนี้ค่ะก็น่าจะมีป้านิตเป็นแรงบันดาลใจ
หรือว่าเป็นแนวคิดแง่คิดที่จะทำให้เราดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุข
แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะตั้งใจขยันมุ่งมั่นแล้วก็อดทนดูป้านิดเป็นตัวอย่างนะคะว่าป้านิดสู้ชีวิตขนาดไหนค่ะ
วันนี้ขอบคุณป้านิดนะ ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ป้าก็ขอบคุณทุกๆคนเลย ที่ที่มาช่วยป้าแล้วก็สนับสนุนป้าให้ มีอาชีพสุจริต
ถึงแม้ว่าป้าจะได้นิดได้หน่อย
มันก็มาเลี้ยง ตัวเราได้
ดูแล้วได้กำลังใจนะแล้วก็ได้แง่คิดดีๆเยอะแยะมากมายเลยคุณผู้ชมครับ
ใครที่ทำงานทำในสิ่งที่ตนเองนั้นทำอยู่แล้วมันเจอกับอุปสรรคทำให้รู้สึกท้อถอยป้านิตเนี่ย
ถึงแม้ว่าเห็นเขาขายขนมปังแบบนี้มันก็มีบางวันนะที่ป้านิตเขาก็ท้อถอยเหมือนกัน
ใช่แต่เขาก็ลุกขึ้นมาสู้นะคะไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาแล้วก็ท้อได้แต่อย่าถอย
เนี่ยวันนี้ได้ดูป้านิตแล้วขอให้ทุกคนมีกำลังใจคิดสู้ต่อไปแล้วก็จะได้รวยกัน
ทุกอาชีพแหละคุณผู้ชมมันมีปัญหาหมดเพราะฉะนั้นเราต้องมีกำลังใจที่สู้ต่อไปแล้วสักวันมันจะประสบความสำเร็จนะครับ
ปกติน้องใบตองก็เป็นคนสุขสนานนะแต่ไปเจอเรื่องราวชีวิตของคุณป้าเนี่ยดูสิต่อมน้ำลาย
ต่อมน้ำตา
เพราะว่าต่อมน้ำลายก็ต้าแตกเพราะขนมปังคุณป้าก็อร่อยด้วย